มันจะมีภาพอีกภาพหนึ่งนะคะคุณผู้ชมที่เมื่อวานนี้เราได้เห็นกันก็คือ
นาทีที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุจะมีตำรวจทั้งหมดสามนายด้วยกันนะคะ
และยุทธวิธีตรงนั้นเนี่ยเป็นยุทธวิธีที่เขามีการฝึกมาอย่างดีนะคะ
ซึ่งในตำรวจที่เข้าไปทั้งสามนายเนี่ยคือ
เอาจริงถ้าเราไปดูในโลกออนไลน์ที่มีการพูดถึง
เพราะว่าเป็นการจับกลุ่มโดยที่ไม่ก่อเหตุร้ายเพิ่ม
คือมันไม่มีการต่อสู้แล้วก็ ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ยอมวางอาวุธชูมือขึ้น
แล้วก็ยอมให้จับกลุ่มแต่โดยดีแต่อันเนี้ยมันเป็นการปฏิบัติงานโดยผ่านการฝึกมาแล้วมีเป็นขั้นเป็นตอนนะ
วันนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยกับตำรวจสามนายในคลิปนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
ก็จะมีร้อยตำรวจเอกทันอมรหนูนาฏรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสนปทุมวัน
เป็นหัวหน้าชุดนะคะแล้วก็สิบตำรวจโทกรศรีพรมคนนี้คือคนที่เข้าจับกลุ่ม
แล้วอีกคนนึงก็คือสิบตำรวจโทนันทนัทสุธรรมเป็นคู่บัดดี้
ก็สองนายเป็นตำรวจสายตรวจของสนสำราญราชค่ะคือทางร้อยตำรวจเอกธนมรเนี่ยเล่าบอกว่าพอเขารู้นะคะว่าเกิดเหตุที่ห้างสยามพารากรผู้ก่อเหตุเป็นเด็กอายุสิบสี่ปีอาสาเลยค่ะที่จะเข้าไประงับ
เพราะว่าเขาบอกเขาเนี่ยเคยฝึกอบรมหลักสูตรเผชิญเหตุ Active Shooter มาแล้ว
สิ่งสำคัญที่ตำรวจนายนี้เล่าให้ฟังก็คือว่าสิ่งสำคัญก็คือการหยุดคนร้าย
ไม่ใช่ไปก่อเหตุเพิ่มไม่ใช้ความรุนแรงเน้นการเจรจา
เพราะนี่คือเด็กอายุสิบสี่แล้วสำคัญก็คือแสดงให้เห็นอาวุธของเจ้าหน้าที่
เพื่อให้เด็กรู้สึกกดดันไม่อยากต่อสู้และนำไปสู่การมอบตัวในที่สุด
อันนี้คือยุทธวิธีที่ตำรวจบอกนะคะยอมรับค่ะว่าเมื่อวานนี้กดดันพอสมควรเลย
เพราะว่าตัวห้างที่เป็นที่เกิดเหตุเนี่ยก็ขนาดใหญ่ใช่ไหมก็มีการแบ่งกำลังกัน
ของตนเองได้ข้อมูลมาว่าผู้ก่อเหตุอยู่ชั้นสาม
อยู่ทิศใต้ของทางห้างตรงนั้นเนี่ยเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์
ก็มีกำลังเสริมจากสนสำราญราชมาด้วยก็ไปค่ะ
ไปตรงจุดนั้นพอไปถึงชั้นสามเนี่ย
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ตอนนั้นคุยกับชุดไกล่เกลี่ยของ หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็
ก็พยายามเจรจากลี่กล่อมให้มอบตัว
แต่เขาบอกเขาได้ยินเด็กเนี่ยตอบบอก

ถ้าสู้ไม่ได้ก็จะฆ่าตัวตาย
ทางร้อยตำรวจเอกธนมรก็อ่านเกมค่ะ
บอกว่าเด็กต้องวัดใจแน่
ก็เลยตัดสินใจแสดงอาวุธ
ขั้นตอนที่เขาฝึกมาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ตัดสินใจแสดงอาวุธซึ่งก็คือปืนยาว
เพื่อให้เห็นนะคะว่าตำรวจมีอาวุธ
แล้วอาวุธเหนือกว่าด้วย
เป็นจิตวิทยานะคะเพื่อให้รู้ว่าสู้ไปก็สู้ไม่ได้

ก็คว่างปืนทิ้งแล้วก็ยอมมอบตัว

กระบวนการนั้นตำรวจก็จะให้หันหลัง
แล้วค่อยถอยหลังออกมาแล้วก็คุกเข่า
แล้วตำรวจอีกสองนายก็เข้ามาระงับ

เพราะว่ากลัวว่าผู้ก่อเหตุจะมีอาวุธเพิ่มหรือเปล่าด้วยนะคะ
ให้ตำรวจเล่าถึงนาทีนั้นให้ฟังกันหน่อยค่ะ

หรือว่าหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับโดยทางศูนย์วิทยุเนี่ยก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้เขาวางอาวุธนะครับ

ขณะเดียวกันเขาก็เห็นทีมตำรวจและ
เขาก็พูดกลับไปว่าตอนนี้ไม่ได้แล้ว
เพราะว่ามีคนเยอะมากถืออาวุธปืน
เขาต้องสู้เขายอมตาย
หรือไม่ก็ประมาณว่า

ผมก็แสดงศักยภาพของผมโดยการแสดงอาวุธปืนยาวเนี่ย
เขาเห็นว่าผมมีศักยภาพเหนือกว่าเขานะ

ถ้าเขาสู้เนี่ยเขาไม่มีวันชนะผมได้นะครับ
เขาก็คงใช้ความคิดแล้วถึงเวลาเขาก็

ส่วนได้พูดคุยกับผู้ก่อเหตุไหม
คนที่ได้พูดคุยก็คือรุ่นน้องอีกคนครับ
ลูกน้องนะครับที่เข้าไปใช้เครื่องพันธนาการนะครับ
ก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาให้เขาทราบ
แล้วก็แจ้งสิทธิ์ตามกฎหมายนะครับตามหลักปฏิบัติ
แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่รับรู้
หรือว่าตอบรับเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ อ่า

ทำให้การจับกลุ่มเนี่ยเป็นไปโดยราบรื่นนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกยุทธวิธีของหลักสูตรเผชิญเหตุ
ใช่เป็นการใช้จิตวิทยานะในการเจรจา
แต่ว่าจากข่าวนี้เนี่ย มันเห็นอยู่อย่างหนึ่ง นะว่าไอ้ค่ะ อืม

ก็คือว่าเด็กสามารถที่จะโต้ตอบได้ใช่ไหม
ที่บอกว่าต้องสู้แล้วใช่ไหมฮะสู้ไม่ได้ถ้าสู้อะไรนะ
สู้ไม่ได้จะฆ่าตัวตายอะไรต่างเนี่ย นะครับใช่นะคะ